สเปรย์อะไรพวกนี้นะครับคือเราจะใช้เนี่ยบางทีต้องระวังกันหน่อย
ค่ะ มีหญิงสาวคนนึงนะครับเธอกลับมาถึงบ้าน
เธอก็ฉีดพ่นแอลกอฮอลเพื่อฆ่าเชื้อโรคตามปกติก่อนจะเข้า

หลังจากนั้นพอเข้าบ้านปุ๊บก็เอายากันยุงคงจะเอามาจุด
จุดไล่ยุงพวกเนี้ยใช้ไฟแชคฟึ๊บเนี่ยลุกไหม้เลยฮะ

นี่ทางครอบครัวเขาก็ร้องมายังเพจสายใหม่ต้องรอด
เพื่อจะให้เป็นสื่อกลางขอความช่วยเหลือหน่อย

ตอนนี้เดือดร้อนจริงแล้วก็อยากจะแจ้งข่าวเป็นอุทาหรณ์กันด้วย
บ้านอยู่ที่ถนนฮาทายราชแยกสองนะครับ
ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
นี่คุณเอกพบเหลืองประเสริฐทางผู้ก่อตั้งเพจ
สายใหม่ต้องรอดก็ไปกับทีมงานนะครับ

บอกว่าคนเจ็บชื่อนางวิพาพรยี่สุนศรีอายุสามสิบปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มวันที่สามสิบมกราคม
วันนั้นแฟนสาวคือคุณวิพาพรเนี่ย
ไปทำงานแล้วก็กลับมาถึงบ้านสามทุ่ม
ก็ฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอลตามเสื้อผ้าและร่างกาย
เพื่อฆ่าเชื้อโรคเป็นปกติทุกวัน

เนื่องจากในบ้านมีผู้สูงอายุไม่อยากให้มีชงมีเชื้ออะไรพวกนี้มาติด
พอพ่นสเปรย์แอลกอฮอลฉีดพ่นตามร่างกายอะไรเสร็จเรียบร้อย

คุณวิพาพรก็เดินเข้าไปที่ห้องนอน
แล้วก็หยิบยากันยุงขึ้นมาแล้วก็จุดไฟแชคเพื่อจะจุดยากันยุง

ไฟแชคเนี่ยประกายไฟมันลุกพลึบ
แล้วไปติดไหม้เสื้อผ้าซึ่งมันมีแอลกอฮอลเต็มเลย
ไฟลุกไหม้ทั่วร่างกาย

แฟนนุ่มเห็นเนี่ยไฟท่วมตัวไปช่วยดึงเสื้อผ้าที่ติดไฟออกมา
จนไฟเนี่ยลวกมือด้วยนี่ฮะเห็นไหม
อย่างนี้เลยนะ น่ากลัวจริงนะต้องเตือนกันไว้นะครับ
พอดึงเสื้อพ่งเสื้อผ้าจนไฟลวกติดมือเนี่ย
ก็ วิ่งไปตักน้ำในห้องน้ำเอามาราดตัวแฟนสาวจนไฟดับ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล นี่แฟนนุ่มที่เข้าไปช่วย
คือสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยหรือแม้แต่เจลแอลกอฮอล์เนี่ย
ถ้ามันยังไม่ระเหยยังไม่สนิทเนี่ยยังไม่ไปโดนไฟไม่ได้เหมือนกันนะฮะ

อยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่รังสิตนะฮะใช้สิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรค
แต่แผลไฟไหม้เนี่ยมันเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกาย
ซึ่งเอาละส่วนหนึ่งก็เบิกได้แต่อีกหลายอย่างก็เบิกไม่ได้
ซึ่งตอนนี้มีค่าใช้จ่ายวันหนึ่งก็ตก ห้าพัน บาทอยู่เหมือนกัน
คือทางเพจ
สายใหม่ต้องรอดที่เข้าไปดูกรณีนี้นะครับ
เข้ามาช่วยเหลือหรือว่าดูแลเรื่องของสิทธิ
หรือว่าการรักษาพยาบาลยังไงบ้างได้ไหม

จากเรื่องของโควิดหรือว่าการฉีดวัคซีนโดยตรง
แต่ตรงนี้มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่พอจะมีทางช่วยกันได้หรือไม่

ส่วนการถูกไฟไหม้อะไรพวกนี้ถ้าเจอเหตุกระทันหันนะครับทุกผู้ชมครับ

คือถ้าเราพบเนี่ยยังไงเอาน้ำราดหรือเอาผ้าหนาชุบน้ำเนี่ย

พยายามดึงเสื้อผ้าที่ถูกไฟไหม้เนี่ยออกมาแล้วก็ใช้น้ำสะอาด
เนี่ยพยายามเอาไปล้างไปราดสักประมาณสิบนาที
แล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้นนะนอกจากแจ้งกู้ภัยนะ
โดยการนวดหัวใจไม่ใช่ปั๊มนะฮะ

แล้วในรถมันร้อนก็มีคำเตือนอยู่บ่อยว่าต้องระวัง